มาดูเรื่องของความแปลกของน้ำทะเลบ้างดีกว่า
ปกติน้ำทะเลมีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้มันไม่ปกติเพราะว่าที่ชนบุรีมันเกิดปรากฏการณ์น้ำลง

ลงแบบจนเห็นสุสานเรือประมงใต้ท้องทะเลโผล่ขึ้นมาแบบนี้

แล้วเรือประมงก็ผุดโผล่ขึ้นมาแบบนี้
แต่ก็กลายเป็นจุดถ่ายรูปไปซะแล้วค่ะ

ซากเรือประมงขนาดใหญ่ลำนี้นะครับ
โผล่ขึ้นมาบริเวณอ่าวสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

หลังจากเกิดปรากฏการณ์น้ำลงเป็นระยะทางยาวหลายร้อยเมตรนะคะ

แล้วก็จะเห็นซากไม้ซากเรือต่างอยู่ใต้ท้องทะเลอย่างชัดเจน

โดยจุดนี้เป็นจุดชมวิวอยู่บริเวณหน้าหาดสีทอง
ห่างจากชายฝั่งประมาณสักสามร้อยเมตรได้

ซึ่งเมื่อเกิดปรากฏการณ์น้ำลงเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
เราจะได้เห็นอีกภาพหนึ่งมุมหนึ่งของท้องทะเล
เขาบอกว่าปกติตรงนี้น้ำลงอยู่แล้ว

ใช่ค่ะจนเนี่ยเห็นพวกเห็นพวกแบบเศษอะไรต่างที่อยู่ใต้ท้องทะเลอย่างละเอียดเลย

นี่ค่ะซากเรือเก่าที่เป็นซากประหลักหักพังก็มีมากมาย

ว่ากันว่าจมอยู่นานหลายปีแล้วนะคะ

แล้วที่ผ่านมานะสุสานเรือเนี่ยก็กลายเป็นที่อยู่ของปลา

เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลมากมาย
แต่พอตอนที่น้ำลดลงมาแบบนี้ปลามันก็ต้องหนีไปก่อนแหละ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกนะว่าปกติจะเห็นแค่เสากระโดงเรือโผล่เหนือน้ำเท่านั้น

อย่างที่คุณชนะบอกไปแต่ครั้งนี้มันลดลงไปมากเลยนะคะ
เรียกว่าก็มองในแง่ดีก็คือเหมือนกับเป็นมุมใหม่

เป็นทิวทัศน์ใหม่ให้ได้ถ่ายรูปกันนะคะ
ซึ่งการปรากฏของสุสานเรือประมงครั้งนี้หลายคนบอกอุ้ยไม่เคยเห็นนะ

ก็เลยขอถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ
เห็นบอกว่าทางกองทัพเนี่ยกองทัพเรือนะ
ส่วนใหญ่เขาจะนำซากเรือประมงที่จมเนี่ยมาปล่อยไว้ตรงนี้แล้วบอกว่าไม่ได้มาทิ้ง

ไม่ได้ตั้งใจมาทิ้งลงทะเลอะไรอย่างนั้นนะเรื่องของเรื่องมาไว้ตรงนี้เพื่อให้เป็น

ของปะการัง เป็นปะการังเทียมเออเป็นบ้านของสัตว์ต่างๆสัตว์กุ้งหอยปูปลาในท้องทะเลนะคะ
ก็ทุกอย่างมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ
สวยเนอะมุมนี้ไม่ค่อยเห็นค่ะ